แต่ลืมคิดไปว่ามันใกล้กับของเก่าที่แม่เก็บเอาไว้

ซึ่งในบ้านมีพี่ชายซึ่งพิการอยู่ด้วยนะ
แม่ตัดสินใจวิ่งฝ่ากองไฟไปอุ้มลูกชายที่พิการ
ในขณะที่อีกใจหนึ่งก็แค้นไอ้เจ้าลูกคนนี้ที่จุดไฟเผาบ้าน

เหตุการณ์เกิดขึ้นบ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียวอยู่ในตัวเมืองลพบุรีเลยครับ เจ้าของบ้านคือคุณแม่นิพาพรบอกว่าฝี
ของไฟไหม้บ้านของฉันเนี่ยก็มาจากเจ้าลูกชายอายุสิบห้านั่นแหละ และนี่คือลูกชายอีกคนหนึ่งเป็นพี่ชายของคนก่อเหตุ ลูกชายฉันคนนี้เขาพิการตั้งแต่กำเนิดแล้วอยู่ในบ้านปรากฏว่าไอ้เจ้าน้องชายอายุสิบห้ามันโมโหฉันน่ะ จุดไฟเผาแล้วมันไหม้ลามทั้งบ้านเนี่ยฉันก็เลยวิ่งฝ่ากองไฟมาช่วยเหลือลูกชายคนนี้เโอ้ย ค่ะ พราะว่าเขาพิการ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นี่อายุยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ
แล้วคิดดูสิถ้าแม่วิ่งฝากกองไฟมาช่วยไม่ทัน

เอาล่ะครับ ไม่มีใครบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่มีใครเสียชีวิต แต่มันคาใจคือ ค่ะ
ทำไมลูกชายต้องมาจุดไฟเผาด้วยล่ะเนี่ย
คนเผาอายุสิบห้านะครับ ร้องห่มร้องไห้เนี่ยฮะ
เสื้อผ้าไม่ใส่เขายอมรับว่าผมก่อเหตุจริง
ใครจะอยากเผาบ้านเผาที่ซุกหัวนอน
เขาว่าแบบนี้นะถามหน่อยซิ
จริงแล้วผมแค่ต้องการประชดแม่
คือเขาโดนแม่ด่าแม่บอกว่าไม่ทำการทำงานเลย
ไม่ช่วยงานอะไรเลยแม่จะไปเก็บของเก่ามา
แล้วก็เตรียมคัดขาย แล้วปรากฏว่าลูกชายคนนี้ ค่ะ
แม่บอกว่าเมื่อก่อนเคยติดยาแล้วหลังเนี่ย
อายุสิบห้าแล้วก็ไม่ช่วยแม่อะไรทำอะไรเลย
ก็เลยบ่นลูกก็เลยไปเอาเสื้อผ้าแม่มากองจุดไฟ
จะเผาแค่เสื้อผ้าแต่มันลามไปโดนพวกกองของเก่า
แล้วมันลามเข้าบ้านและใกล้ก็มีบ้านคนอื่น
เขาอาจจะเดือดร้อนหรือว่าโดนผลกระทบจากไฟไหม้ด้วย
เห็นไหมฮะร้านนี้มันผนังติดกันเลย
คุมตัวลูกชายอายุสิบห้ามือเผาไปโรงพักล่าสุดครับ

แม่มาติดต่อขอรับตัวลูกชายที่จุดไฟเผาบ้านกลับแล้วนะ
แม่บอกตำรวจว่าลูกฉันป่วยเป็นโรคประสาท

ตำรวจก็ยังไม่ได้สอบปากคำเพราะว่ายังเป็นเยาวชน
จริงต้องรอสหวิชาชีพมาสอบร่วมกันนะครับ
แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อในสิ่งที่แม่พูด
ไม่รู้ว่ามันมีอะไรที่ทำให้แม่เปลี่ยนใจหรือไม่อย่างไร
ลูกอาจจะป่วยแต่แรกอยู่แล้วต้องรอการตรวจสอบ
ในขณะเดียวกันถ้าหากมีเจ้าทุกข์บ้านใกล้เคียงที่เขาเดือดร้อน

ก็คงจะต้องว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ในขณะที่ค่ำคืนนี้ล่ะจะนอนกันยังไง

ชีวิตแม่หนึ่งลูกสองเนี่ยแล้วลูกหนึ่งในนั้นก็พิการด้วย
ก็เห็นว่าจะเอาไปฝากไว้กับบ้านญาติก่อน

ทันทีที่มีความคืบหน้ารายงานให้ทราบต่ออย่างแน่นอนครับ